ไม่ต้องไปไหนไกลนะคะอาชญากรรมเกิดขึ้นได้ทุกที่เช่นเดียวกัน
ในร้านเกมประเทศไทยนี่แหละค่ะ
ข่าวนี้มาอีกแล้วนะคะโลกออนไลน์แห่แชร์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
กรณีที่มีโจนะคะบุกที่ร้านเกมเพื่อที่จะมายิงคู่อริ

เห็นปะตัวชี้มาอยู่กลางเลย
โอ้ วิ่งหนีกัน แทบไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ คลิปที่เห็นอยู่นี้ โอ้โ ฮ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านเกมแห่งหนึ่งในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ
ปรากฏภาพวัยรุ่นผู้ชายสี่คนกำลังเล่นเกมอยู่
จังหวะนั้นด้านนอกของร้านเราวงกลมเป็นสีแดงไว้ให้นะคะ
มีกลุ่มวัยรุ่นใช้ปืนค่ะยิงทะลุกระจกเข้ามาในร้าน
ทำให้คนที่เล่นเกมอยู่เนี่ยต้องวิ่งหนีหลบกระสุนอย่างชุลมุน
ซึ่งคลิปนี้นะคะถูกโพสต์โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง
ข้อความเนี่ยบอกว่าภาพวงจรปิดน้องโดนยิงที่ร้านเกม
หน้าโรงเจไร่ผักหนองกลางแตง อาการตอนนี้รอผ่าตัดอยู่นะคะ
ล่าสุดคลิปนี้มีคนชมไปแล้ว หนึ่งหมื่น ครั้งนะคะ ทีมข่าวของเราได้โทรศัพท์สอบถามไปยัง
นายปิยนัทผาสุกเจ้าของคลิปวิดีโอนี้ค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นนี่แหละค่ะ
ที่หน้าโรงเจไร่ผักร้านเกมนะคะ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม
เวลาประมาณหกโมงเย็น ชายวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีที่ถูกยิงเนี่ย
เป็นหลานของตนเอง คุณผู้ชมดูสิ เป็นรอยกระสุนทะลุมาเลยนะ
ค่ะ เหตุการณ์เนี่ยเริ่มจากเพื่อนของหลาน
ได้ไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มนึง
ประมาณก่อนหน้านี้ที่จะเข้ามาร้านเกมเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นคู่อริเนี่ยก็ได้ตามมายิงที่ร้านเกม
แต่กระสุนพลาดพลาดไปโดนหลานของเขานะคะ
ซึ่งหลานเนี่ยยืนยันเลยว่าไม่เคยมีเรื่อง
ไม่เคยมีราวทะเลาะกับใครมาก่อน
ล่าสุดอาการของหลานชายนะคะยัง ห้าสิบ ห้าสิบ
เนื่องจากถูกยิงเข้าบริเวณแก้มนะคะ
ทางด้านพันตำรวจโทชาติชายดอนชัย
รองผู้กำกับสืบสวนสพโพธาราม

ว่าขณะนี้ทางตำรวจพอทราบตัววัยรุ่น
มือยิงในร้านเกมแล้วกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะคะ
คาดว่าจะได้ตัวมาในเร็วนี้ค่ะ